สาวสวยแล้วก็เปรี้ยงไม่แพ้กันเลยนะคะกับบทบาทพิธีกรของพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
เป็นพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดไป
แล้วก็มีความแบบเซอร์ไพรส์อบอุ่นอบอุ่นด้วยจากน้องปี
คนที่ยกนี้เสื้อเขียวนี่ไม่ใช่น้องปีนะ ไม่ใช่นั้นอาตุ๋ย
วันเกิดอบอุ่นค่ะคุณผู้ชมและน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟก็ถือเค้กมาให้พี่ปุ้ยนะคะกลางรายการเลยแชร์
ข่าวสาวสตรองค่ะ แล้วก็พี่ปุ้ยบอกเคล็ดลับดีๆด้วยนะคะรวมไปถึงเคล็ดลับดีๆจากหมอช้างด้วยให้ไปทำบุญวันเกิด หกตุลาคมที่ ผ่านมา ค่ะ แล้วก็ต้องถือว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเป็นพี่สาวที่น่าใช่ เออ ค่ะ
รักของน้องหรือว่าพี่ผู้ประกาศทุกคนในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะเพราะว่าหลังไมค์เนี่ย
บอกเลยว่าพี่ปุ้ยก็เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนเหมือนกัน
เพราะว่าคอยให้กำลังใจทั้งคุณแอฟทั้งคุณแพทย์นะคะ
ที่มีข่าวคราวเรื่องครอบครัวมา
หลายต่อหลายครั้งแล้ว พี่ปุ้ยก็ยังสตรองเป็นที่พึ่งพาของน้องๆตลอดมาค่ะใช่นะคะ

ก็มีให้กำลังใจกันไปบ้างอะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่าเราอยู่มาจนถึงอายุขนาดนี้แล้ว
ถ้าเป็นเราเราจะแบบนี้นะอะไรอย่างนี้
ก็พยายามให้เขาแบบปิดหูปิดตาหลับตาข้างเดียวบ้าง

ทุกคนมันก็มีเรื่องราวส่วนตัวทั้งนั้น
แต่ว่าวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปเหมือนกับเรื่องราวในอดีตของเราที่ผ่านมา
ว่าวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าโหมันหนักหนาสาหัสเนอะ
แต่พอมันผ่านไปได้เราก็จะรู้สึกว่าเออมองกลับไปแล้วเราก็ผ่านมันมาได้นี่

นะคะแล้วก็ปีนี้พี่ปุ้ยก็สี่สิบหกแล้วนะคะ
สามีเนี่ยค่ะมารับหน้าสตูดิโอตลอดเลย
มีความหวานนะแต่พี่ปุ้ยมาเช้ามาก
จะบอกดิฉันมาไม่ค่อยทันพี่ปุ้ยมาถึงก่อน

แต่มีคนส่งดอกไม้ให้เธอนี่หน้าสตู
คือมีคนส่งดอกไม้ให้ก็จริงแล้วพี่ปุ้ยอวยพรฉันคิดว่าฉันแต่งงานเมื่อวาน ยังไม่แต่ง แล้วเธอจะแต่งหรือยังล่ะ